ตอนนี้ทั่วโลก๑๓๒ประเทศติดไปแล้ว
ไทยอยู่อันดับสิบห้า ไม่ธรรมดานะคะสแกนรายภาครายจุดที่จังหวัดอุบลราชธานี ไม่ธรรมดา

ปรากฏ ว่า ใช่พอไปตรวจสอบแล้วพี่ต้นรู้ไหมคะว่า เอกมัย ใช่ไหม
ไม่ได้ตรวจสอบแบบละเอียดเคร่งครัด ไม่มีเลยไอ้เว้นระยะห่างก็ไม่มี
จะโดนโทษทางกฎหมายไหม นี่ไงนี่ไงก๊อฟ
เมื่อวานนี้ค่ะในอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ก็คือคุณนครสิริปริญญานันต์นะคะพร้อมกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของอำเภอ
ก็เลยหอบหลักฐานไปแจ้งความต่อตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี
ให้ดำเนินคดีกับผู้ประกอบการร้านอาหารเมื่อสักครู่
ร้านอาหารกึ่งผับเอกมัยสี่แปด
ข้อหาคือฝ่าฝืนประกาศพรบควบคุมโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อย
หลังจากที่ไปสอบสวนโรคแล้วพบว่าคนที่ติดโควิดโอมิครอนจากร้านเนี่ย
คือพูดตรงเหมือนกันเลยนะคะบอกว่าไปเที่ยวกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ร้านนี้มีการจำหน่ายสุราแล้วไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค
ทั้งเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมการปล่อยให้นักท่องเที่ยวรวมตัวกันจำนวนมาก
จนเกิดการระบาดเป็นวงกว้าง
อุบลราชธานีมีกี่อำเภอคะยี่สิบห้าอำเภอรู้ไหมคะลามไปแล้วกี่อำเภอ
ครึ่งหนึ่งได้ไหม หมดแล้วฮะยี่สิบสองค่ะ โอ้โหเกือบ

เมื่อวานนี้วันเดียวนะคะพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม แปดสิบสี่ ราย
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยสะสมของจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ หกร้อยสิบเก้า ราย
แล้วมีการสุ่มตัวอย่าง สิบหก ตัวอย่างจาก แปดสิบสี่ ราย
แล้วไปตรวจซ้ำสามครั้งรู้ไหมคะ
ตัวอย่างเป็นสายพันธุโอมิครอนทั้งหมด
ผู้ติดเชื้อในอำเภอเฉพาะอำเภอเมือง สี่ร้อยสิบสอง ราย
วารินชำราบ หกสิบสอง ราย อำเภอเหล่าเสือโก้ก สามสิบสาม ราย
ให้ดูรายจังหวัดแบบนี้รายอำเภอแบบนี้นะคะ
อุบลราชธานีไปดูอุดรธานีกันหน่อยค่ะ
อุดรธานีก็น้องเลยนะคะ
ผู้ติดเชื้อสายพันธุมิครอนตอนนี้ยืนยันแล้ว ยี่สิบหก ราย
เป็นการติดเชื้อกระจายเป็นกลุ่มก้อนไม่ใช่กระจายเป็นกลุ่มก้อนนะคะส่วนใหญ่เป็นการ
ติดนอกจังหวัดเอาเข้ามาในจังหวัดอุดรธานีค่ะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดโดยคุณสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัด
คือท่านเลยบอกว่ามีมติให้ปฏิบัติตามป้องกันการแพร่ระบาดของโอมิครอนเนี่ยอย่างเคร่งครัดหนึ่ง
งดการเรียนออนไซต์ทุกระดับชั้นทุกโรงเรียนระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ มกราคม

งดกิจกรรมวันเด็กวันครู
ให้ทุกหน่วยงานคัดกรองข้าราชการพนักงานที่เดินทางกลับจากจังหวัดเสี่ยง

ต้องกลับมาเข้มงวดเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ